สวัสดีครับคุณจอมขวัญอาจารย์อมรแล้วก็ธนารณแล้วก็ท่านผู้ชมที่เคารพครับ

สำหรับกรณีเรื่องของคนไทยที่ลักลอบทำงานอยู่ที่เกาหลีใต้แล้วจะกลับมาเนี่ยค่ะ
ว่าวิธีปฏิบัติคือแบบไหนคะ

มาตรการจะประกอบด้วยมาตรการก่อนกลับนะครับ
หลักก็คือว่าให้ทยอยกันกลับ
เราจะประสานกับทางเกาหลีนะครับ
ให้ช่วยคัดกรองเบื้องต้นที่นู่นเลย
แล้วก็ให้มีเวลาเหมือนกับกักตัวที่นู่นก่อนนะฮะประมาณสิบสี่วัน
ถ้าหากว่ามีใครป่วยเนี่ยก็จะสามารถเข้าสู่กระบวนการรักษาที่เกาหลีเลยนะฮะ
เมื่อครบเวลาแล้วนะครับจะเดินทางกลับเนี่ยก็จะมีกำหนดการให้ทยอยกลับ
คือก่อนขึ้นเครื่องก็จะต้องมีการวัดเครื่องอีกทีนึง
และจะมีการแจ้งข้อมูลนะครับแรงงานไทยที่อยู่ที่เกาหลีเนี่ยมายังประเทศไทยนะฮะ
อันนี้จะเป็นภาระหลักของกระทรวงการต่างประเทศที่จะช่วยดูแลเรื่องนี้นะครับ
แล้วหลังจากนี้พอมาถึงเมืองไทยเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสามกลุ่มนะครับ
ก็จะมีการคัดกรองที่ด่านด่านสนามบินนี้นะครับ
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ตรวจเจอว่าป่วยนะครับ
กลุ่มนี้จะแยกเข้าสู่กระบวนการรักษาโดยตรงนะฮะ
กลุ่มที่สองนี่กลุ่มที่ไม่ป่วยแต่ว่าเดินทางมาจากพื้นที่ที่มีการระบาดเยอะนะฮะ
เช่นที่เมืองแดกูหรือว่าคยองตัน
กลุ่มนี้ก็จะขอให้มีการกักไว้ในสถานที่ที่จะกำหนดอีกครั้งหนึ่ง
ขณะนี้อยู่ในระหว่างการกำหนดพื้นที่กำลังขอความร่วมมือจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง

และกลุ่มที่สามคือกลุ่มที่มาจากเมืองอื่น

อันนี้ก็จะส่งกลับไปยังพื้นที่ของตัวเอง
แต่จะขอให้ทางท่านผู้ว่าการจังหวัด
ช่วยหาพื้นที่เพื่อจะกักเขาไว้ก่อน

ตรงนี้ก็จะประสานงานกับทางหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่
เพื่อจะจัดการบริการดูแลเขาในช่วงเวลา สิบสี่ วัน หากว่าครบ สิบสี่ วันแล้ว ไม่มีการป่วยอะไรก็กลับเข้าบ้านได้ตามปกติครับ โดยที่ช่วง สิบสี่ วัน ค่ะ เน้นขอ
คือจะใช้กับทุกคน

จะใช้กับคนที่ลักลอบทำงานที่เกาหลีใต้คะ
ข้อมาตรการตรงนี้เราพูดเฉพาะกลุ่มคนไทยที่เป็นแรงงานที่เกาหลีครับ
ซึ่งและเฉพาะแรงงานที่ลักลอบทำงานด้วยใช่ไหมคะ
ผมคิดว่าตรงนี้ผมไม่อยากใช้คำพูดอย่างนี้นะ
แต่เป็นว่าก็คือเป็นคนไทยที่ทำงานที่เกาหลีกันแล้วกันนะครับ
เพราะว่าขณะนี้ก็คือถ้าถ้าเขาเข้าใจว่าทางรัฐบาลเกาหลีก็จะเหมือนกับมี
ที่เป็นคนลักลอบทำงานผิดไม่ใช่นะคะแต่ว่าประเด็นข่าวเนี่ยมันกำลังถูกแยกชิ้นมอง
เรียนถึงถามคุณหมอว่าคือวิธีการปฏิบัติเหล่านี้เนี่ย
เราใช้กับทุกคนที่มาจากเกาหลีใต้
เกี่ยงว่าลักลอบทำงานหรือทำงานถูกกฎหมาย
แม้กระทั่งอาจจะเป็นคนที่ไปกินอยู่

คือคนที่มาจากเกาหลีใต้เข้าระบบนี้ทั้งหมดใช่ไหมคะ
ในเบื้องต้นนี้เราพูดถึงกลุ่มแรงงานที่มาจากเกาหลีครับ

คงจะต้องมีการขยายความกันต่อไปครับ ค่ะ
ซึ่งในส่วนนี้เองเราณตอนนี้เราเริ่มใช้แรกเลย
คือณตอนนี้คือคนที่อยู่ที่เกาหลีใต้ตอนนี้
ที่มีการลงชื่อไว้กับสถานทูตที่นู่นทันทีเลยถูกไหมคะ
มาตรการนี้เพิ่งออกมาวันนี้
นะครับก็คงจะมีการมอบหมายสั่งการการตามลำดับต่อไปครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นภาระงานของแต่ละส่วนราชการ
ต้องไปช่วยกันจัดระบบแล้วก็ประสานงานให้สอดคล้องกันครับ
วิธีการนะคะเรียนขออนุญาตนะคะอย่าหาว่างั้นอย่างนี้เลย
ก็คือว่าถ้าเอาเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องของการลักลอบทำงานเนี่ยนะคะ
คือขากลับมาเนี่ยคือยังไงเขาต้องผ่านสถานทูตถูกไหมคะ

ขณะนี้คงจะเป็นขั้นตอนที่เราจะต้องแจ้งให้แรงงานไทย
ตรงนี้จะเป็นมาตรการที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเขาเองครับ
เขาก็ควรจะต้องไปแจ้งที่สถานทูตไทยก่อนนะครับ
ค่ะซึ่งในส่วนของขั้นตอนที่มาถึง
สมมุตินะคะว่ามีการประสานงานกับทางเกาหลีว่าให้มีการคัดกรองเนี่ยนะคะ
แล้วถ้าเข้ารักษณะที่ต้องกักตัวไว้สิบสี่วันเนี่ย
เกาหลีเขาพูดตรงไปตรงมานะคะ
คือเขามีพลังพอที่จะแบ่งคนของเขามา
เพื่อทำตรงนี้ให้กับคนไทยร่วมกับสถานทูตไทยเหรอคะ
คือคืออันนี้เป็นหลักสากลในการดูแล
เรื่องของการระบาดของโรคติดต่อระหว่างประเทศตรงนี้นะครับ

คือเราจะถือหลักว่าไม่ว่าคนชาติใดก็ตาม
แล้วจะตรวจเจอว่าป่วยที่ไหนก็ต้องช่วยกันดูแลที่นั่นไปก่อนนะครับ
จนกว่าจะพ้นระยะจนถึงขั้นที่ปลอดภัย
ก็สามารถที่จะให้เดินทางกลับประเทศบ้านเกิดได้ครับ

คือตอนนี้ทั่วโลกวิธีปฏิบัติคือว่า
ถ้าเป็นคนที่ไม่ใช่คนสัญชาติเขา
แล้วจะเดินทางออกจากประเทศเขา
ประเทศนั้นจะเป็นคนตรวจคัดกรองขาออกก่อนเลย

ครับอันนี้เป็นการขอความร่วมมือกันนะฮะ
แล้วก็ในเกณฑ์ของการควบคุมโรค

ในการเหมือนกับเหมือนกับคนขาเข้าก่อนนะ
คนจีนที่มาที่เมืองไทยเนี่ย

เราก็ให้การดูแลรักษาจนเขาหายถึงค่อยกลับ

ก็จะมีกระบวนการตรวจคัดกรองก่อนขึ้นเครื่องเช่นเดียวกันครับ

คือเป็นการขอความร่วมมือคือทำก็ได้ไม่ทำก็ได้เหรอคะ
อันนี้ก็คงจะเป็นการขอความร่วมมือกันนะครับ
แล้วก็แต่ละประเทศก็อาจจะมีขีดความสามารถที่แตกต่างกันนะฮะ
แต่ผมเชื่อว่าที่เกาหลีนี่ก็คงจะมีความสามารถที่จะทำดำเนินการที่นี่ได้ครับ
ค่ะคืออย่างนี้ค่ะเรียนขอความรู้ทางการแพทย์ค่ะคุณหมอ
คือในกรณีที่ออกมาเป็นข่าวแล้ว
โดยเฉพาะคนที่กลับมาในช่วงรอยต่อที่มีข้อถกเถียงกันเนี่ยนะคะ
คือคนที่กลับมาในช่วงรอยต่อเท่ากับว่าไม่ได้มีการผ่านการคัดกรอง
ก่อนขึ้นเครื่องจากเกาหลีกลับมาประเทศไทยเหรอคะ
ถึงมาตรวจพบว่ามีไข้แล้วก็ต้องแบบเหมือนกับมาตรวจละเอียด

เท่ากับว่าตอนต้นทางตอนขาออกมาเนี่ยไม่ได้ผ่านลักษณะแบบนี้เหรอคะ
อันนี้ต้องดูต้องดูช่วงระยะของการระบาดด้วยนะครับ
คือถ้าในประเทศหรือในพื้นที่ที่การระบาดอยู่ในระยะต้นเนี่ย
ก็อาจจะยังไม่ดำเนินการมากนักหรือยังไม่เต็มที่
แล้วก็พอเข้าสู่ระยะที่มันมีการระบาดเพิ่มขึ้นเนี่ย
อันนี้ก็จะต้องมีการขอความร่วมมือกันว่า

มันขึ้นอยู่กับศักยภาพทรัพยากรของแต่ละประเทศด้วยครับ
คือถ้าสมมุติตอนกำลังจะออกมา
ไม่มีไข้ไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ
ขาเข้าบ้านเราอีกก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยเนี่ยนะคะ

คือว่ามันก็อาจจะตรวจไม่เจอนะคะถูกไหมคะระหว่างนี้
ครับ ครับใช่ใช่ครับ คือตามธรรมชาติของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยก็จะมีระยะพักตัว แล้วแล้ว
แล้วก็ระยะช่วงที่ป่วยต้นที่อาการน้อย
อันนี้ก็อาจจะยังไม่มีไข้ครับแต่ว่าในช่วงน่าจะมีการแพร่เชื้อได้ครับ
ซึ่งอย่างนี้ต่อให้มีขาออกที่นู่นและขาเข้าที่นี่
ก็แปลว่าอาจจะเล็ดรอด ก็ได้ถูกไหมคะ?
คือไม่ใช่อาจจะมันมีแน่อยู่แล้วถ้ามันมีอย่างนั้นนะครับ
มันต้องเกิดขึ้นแน่แต่เราก็จะมีมาตรการรองรับว่า
พอกลับมาถึงแล้วก็จะต้องหาพื้นที่รองรับเขา
เพื่อให้เขาอยู่ในสถานที่ที่สะดวกปลอดภัย
แล้วก็ไม่แพร่เชื้อให้คนอื่นถ้าเกิดขึ้นนะฮะ
โดยจะมีกำหนดระยะเวลาประมาณสิบสี่วัน
และในสิบสี่วันนี้นะครับมีอาการป่วยขึ้นมา
ถ้าสิบสี่วันแล้วไม่ป่วยก็อันนี้ก็ถือว่าปลอดภัยนะครับ
เขาไม่ได้เป็นผู้ติดเชื้ออย่างแน่นอนก็สามารถกลับบ้านได้ครับ
ค่ะเรียนถามคุณหมอแบบกังวลขั้นสุดนะคะ

ถ้ามาจากกลุ่มประเทศที่เป็นพื้นที่เสี่ยงเนี่ยนะคะ
คือจำเป็นไหมว่าต่อให้ขาออกมาตรวจไม่เจอ
ขากลับเข้าประเทศไทยขามาถึงประเทศไทยตรวจไม่เจอ
แต่ว่ากลุ่มที่มาจากพื้นที่เสี่ยงเนี่ยจำเป็นต้อง
วันจำเป็นต้องอยู่ในพื้นที่ที่รัฐเป็นคนบริหารจัดการ
ไม่ใช่พึ่งอ่าไม่ใช่พึ่งของแต่ละคนกลับไปต่างคนต่างอยู่บ้านอาจจะ
วันนะเราเชื่อใจกันนะคือมันควรจะเป็นแบบไหนคะ
อันนี้คงจะต้องอาศัยความร่วมมือของแต่ละคนนะครับ
ที่จะต้องร่วมกับรับผิดชอบต่อตัวเองแล้วก็สังคม
แล้วก็ยังเป็นประโยชน์เพื่อสุขภาพของเจ้าตัวและครอบครัวเขาด้วยนะครับ
คือถ้าใครก็ตามที่เดินมาจากพื้นที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงที่มีการระบาดมากนะฮะ
อันนี้ก็ควรจะต้องกักตัวเองไว้ประมาณสี่วัน
จนกระทั่งพ้นระยะและมีความปลอดภัยคือไม่ป่วยแล้ว
อันนี้ก็ค่อยกลับมาใช้ชีวิตตามสังคมในสังคมได้ตามปกติครับ ค่ะ
คุณหมอเรียนเอาข้อกังขาที่คนสงสัยนะคะ
ว่ารักษณะการดำเนินการแบบนี้อาจจะต้องแคบลงมาว่า
เป็นกลุ่มคนไทยที่ลักลอบทำงานที่เกาหลีเนี่ยนะคะ
ค่าใช้จ่ายอะไรต่างถ้าจะต้องมีเนี่ย
คือรัฐเป็นคนออกให้หรือว่าเป็นของแต่ละคนเองคะ
เอ่อตามตามมาตรการที่ทางรัฐบาลโดยท่านนายก
ตรีนะครับกำหนดมาขนาดนี้ก็คงจะต้องเป็นภาระของทางราชการ

เดียวกันกับคนไทยในประเทศอื่นหรือว่าต่อให้เป็นคนไทยที่ทำงาน
หรือว่ากลับมาใดก็แล้วแต่คือถ้าเข้ารักษณะที่รัฐต้องดูแล
ก็คือรัฐดูแลถูกไหมคะ ครับอันนี้ก็คงจะคล้ายคล้ายกับคนไทยที่กลับมาจาก
ฮั่นนะครับเมื่อเมื่อตอนต้นเดือนกุมภาพันธ์ ค่ะคุณหมอคะ
เบื้องต้นเราได้เวลากระชับแต่ที่ฉันได้ประเด็นสำคัญสำคัญขอบคุณคุณหมอสมบัติก่อนนะคะ
ครับด้วยความยินดีครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณค่ะ